สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
สะบัดทั่วไทยวันนี้บอกเลยว่าวิ่งสะบัดจริงครับ
กับการวิ่งหนีตายจากฝูงวัวกว่าเก้าร้อยตัว
เพราะผมอยากนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวไล่ทุ่ง
เลยต้องหาข้อมูลจนมาเจอกับน้องภูที่เลี้ยงวัวไล่ทุ่งมากถึงเก้าร้อยกว่าตัว
ผมเลยตามมาเจอน้องภูที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแห่งนี้ครับ
แล้วอย่างน้องวัวที่เห็นเนี่ย เขาเขาเป็นพันธุ์อะไรอะฮะ?

ทำไมถึงตัดสินใจมาเลี้ยงวัวเยอะขนาดนี้ฮะ

เราเริ่มจากลบบุรีเดินไปจังหวัดไหนบ้างฮะ
ก็ต้องดูครับที่หน้ายะดีก็ไปเรื่อยไปครับ

ปีหนึ่งอะครับเรา ไปกี่จังหวัดบ้างครับ

ลูกน้องสี่คนวางแผนยังไงเพื่อไม่ให้เขาแบบแตกแถวอยู่หน้ากี่คนฮะ หน้า หน้าซองกัน

ทีมเลี้ยงวัวของน้องภูก็มีรถเสบียงไว้เป็นครัวเคลื่อนที่ด้วยนะครับ

ดูสิคุณผู้ชมเหมือนเป็นครัวเคลื่อนที่เลยนะครับ

นอนนี่สองคนครับผมผมนอนหัวแข้งหนึ่งครับนอนข้างบน
คนหนึ่งครับ ครับนอนเต็นท์คนหนึ่งครับ อ๋อนอนข้างบน

ค่าใช้จ่ายอื่นเขาก็ช่วยด้วย

น้องภูครับคือมีทีมงานสี่คนมีรถสองคันนั่นหมายความว่าอีกสอง
คนขับรถและอีกสองคนก็คือต้อนวัวฮะ ไม่ใช่ครับก็ไปด้วยกันก่อนครับพอถึงที่แล้วก็ค่อยเอารถเครื่องกลับมาเอารถครับ ก็ไล่ตั้งแต่เช้าค่ำเลยครับจนอีกวันหนึ่งไล่ข้ามคืนเลยครับ ไล่กลางคืนครับเพราะกลางวันรถมันเยอะ ร่างกายก็ต้องแข็งแรงเนาะ
การเลี้ยงวัวไล่ทุ่งดูจะเป็นอาชีพที่ลำบากไม่น้อยเลยนะครับ
แล้วอยากรู้ไหมล่ะครับว่ารายได้ของน้องภูจะสักเท่าไหร่
น้องภูเริ่มเลี้ยงวัวฝูงไล่ทุ่งอันนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย

จะบอกเลยว่ารายได้เลี้ยงวัวขายแต่ละทีน้องภูประมาณเท่าไหร่ฮะ

ก็คือตัวหนึ่งอะสี่หมื่น สี่หมื่นเนี่ยคือราคาตัวน้อยเจ้าตัวน้อยตัวลูกมัน
ครับผมตัวตัวย่านมครับหนึ่งปีสองปีครับรวมๆกันครับ
แล้วเวลาเราเราขายทีเนี่ยครับน้องภูเราขายเยอะไหมฮะ
ก็ค่ายทิ้งก็แล้วแต่บางปีครับบางทีก็ตกเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบมันแล้วแต่ไม่เหมือนกันครับ
ตัวละ สี่หมื่น บาทปีละเจ็ดสิบตัวลองคูณเล่นๆก็ตกปีละสองล้านแปดแสนบาทโอ้โห
ครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องปูมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับที่พานะครับมาดูวัวแบบนี้นะครับสนุกมากเลย
ตอนนี้ขอให้น้องภูไปดูวัวต่อแล้วกันเพราะตอนนี้เขาปล่อยไปนู่นแล้วครับ

และจุดเริ่มต้นของการวิ่งสะบัดหนีตายเริ่มจากตรงนี้แหละครับ
เมื่อทีมงานปล่อยโดรนเพื่อเก็บภาพสวยทางอากาศของฝูงวัว
ขณะกำลังเดินออกจากคอกกันแต่เสียงโดรนคงไม่สบอารมณ์น้องวัวเท่าไหร่
ภารกิจหนีตายก็เลยเป็นอย่างภาพที่เห็นนี่แหละครับ
วันนี้ขอลาไปแบบฝุ่นตลบอย่างนี้นะครับ
ครั้งหน้าจะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ เนื้อวัว อย่านะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดู
สดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ